เอาล่ะค่ะข่าวแรกต้องบอกว่าเป็นครั้งแรกในชีวิต ยังไง
สานมาทั้งชีวิตนี่คือครั้งแรกเลยนะคะ

ที่จังหวัดนครพนมขออภัยค่ะเมื่อสักครู่ ใช่ ตื่นเต้นแทนเลยนะคะ ต้องบอกว่าเป็นการไปไหว้ริมแม่น้ำโขงจริง ๆ เลยนะคะ ซึ่งบอกเลยอย่างที่บอกไปนะคะ ครั้งแรก เชื่อแล้วว่าครั้งแรก มัน จ้ะ
ชีวิต เอ้ยจินเนี่ยมือสั่นมือใหม่สั่นเลย เพิ่นบอกเฮ้ามากนะคะ นี่เป็นภาพ exclusive. ตื่นเต้นสิคุณ

คือจินตลาภูลาภค่ะได้มากราบไหว้ขอพรท่านค่ะ
โดยครั้งนี้นะคะนอกจากจะมาขอพรเรื่องชีวิตการงานแล้วนะคะ
จินตลายังมาขอให้พญานาคาราช
ชื่อเพลงว่าคอยอ้ายไหลเรือไฟ
นี่นะคะซึ่งเป็นเพลงใหม่ของจินตราอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ก็อยากให้การถ่ายทำครั้งนี้เป็นไปด้วยความราบรื่นนั่นเองค่ะ
แล้วความปังก็คือเอ่ยจินบอกว่าเอ่ยจัดเต็มไลค์อีหลี

สำคัญไม่ได้อยู่แค่พลิกฝั่งนะคะ
ล่องเรือไปกลางน้ำเลยค่ะนี่ตามนี้เลยค่ะ
ไปไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถึงกลางแม่น้ำโขงค่ะ
ซึ่งไอจินก็บอกกับเราว่าขนลุกมากนะคะ
ก่อนขึ้นมาจากฝั่งก่อนที่จะได้ขึ้นมาที่ฝั่งนะคะ
แล้วก็ทำพิธีไหว้หน้าโต๊ะหมู่บูชาแบบนี้เลย
พร้อมทีมงานต้องบอกว่าทั้งเซตนะคะ
กว่า สามสิบ ชีวิตค่ะ ซึ่งแม้ว่าเอ่ยจินจะไม่ได้จุดเทียนเผยเลขมงคลค่ะ
แต่บันเทิงไทยรัฐก็แอบกระซิบถามเลขทะเบียนรถคันที่จินตลาเนี่ย
นั่งไปทำบุญค่ะคุณผู้ชมค่ะ
นี่เลยค่ะเลขนี้นะคะบอกกับเรามาก็คือ
ฮอนกฮูกออ่างแปดเก้าห้าแปดนั่นเองนะคะ
ก็คือเป็นเลขสวยมากแล้วก็เป็นค่ะ
รถคันที่จินตราเนี่ยขับไปไหนมาไหนตลอดเลย
ค่ะขับไปทำมาหากินอย่างนี้นะให้โชคให้ลาบกัน
งานใหญ่แล้วดิฉันสะดุดตาชุดพี่จินจริงนะ

งานแบบนี้ครั้งแรกด้วยนะ